อะโอ้โหข่าวผมนี่ตกที่พัทธลุงเยอะเลย
มาอีกแล้วที่พัทธลุงอันนี้เป็นกู้ภัยครับ
เป็นงานของกู้ภัยเคยได้ยินคำว่างมเข็มในมหาสมุทรใช่ไหม
อันนี้ยากเหมือนกันนะ งมแหวนในทะเลสาบพัทธลุง
นักท่องเที่ยวทำตกไปคุณผู้ชมฮะและที่เรารายงานไปอะ
คือพัทธลุงในพื้นที่ตอนนี้ฝนเยอะ ฝนเยอะไอ้ระดับน้ำในทะเลสาบมันก็สูงขึ้นด้วย ครับ
มีคลื่นเล็กน้อยด้วยโอ้งานยากแล้วล่ะ หัวหน้าอาสากู้ภัยพัทลุงครับ ยาก
พี่สำริทชูกลิ่นเนี่ยไปพร้อมกับทีมงานนี่ลงไปเลยพร้อมกับอุปกรณ์
สิ่งที่ต้องหาคือแหวนทองคำน้ำหนักหนึ่งสลึงในทะเลสาบสงขลาครับ
บริเวณหาดแสนสุขลำปำอำเภอเมืองพัทธลุง
คนที่ทำหายชื่อคุณมะลิสาโคงแก้วอายุสามสิบสองปี
เป็นนักท่องเที่ยวจากอำเภอควนขนุนทำหล่นลงไป นี่ฮะเจ้าของแหวนนะ
ยังยิ้มได้อยู่ไม่รู้ตอนนี้เจอหรือยังนะ
ระดับน้ำในทะเลสาบเนี่ยมันก็สูงขึ้นความลึกประมาณเมตรห้าสิบ
ค่ะน้ำก็สีขุ่นเข้มเลยนะคุณผู้ชมมีคลื่นเล็กน้อยด้วย
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาค้นหาอยู่สามสิบนาที เลิกหาหรือเปล่าครับ
หาเจอแล้วครับ หาเจอแล้วนี่ โอ้โหใส่ไว้ในนิ้วชี้ข้างซ้ายของพี่เขา ฮะ
เดี๋ยวนะ แหวนหนึ่งสลึงคือไม่ไม่ใช่บูลลี่ว่าน้อยว่าอะไรนะ
แต่มันเล็กมาก นี่ไงคือพี่เขายังใส่นิ้วไม่ได้เลยอะ
คืออยู่แค่แบบปลายนิ้วชี้ของพี่เขาอะ ใช่ มันสำหรับแหวนผู้หญิงอะเนาะ
พี่มริสาก็โอ้โหไหว้ขอบคุณเป็นการใหญ่เลย พี่เขาหายังไง
หัวหน้ากู้ภัยครับพี่สำลิดเนี่ยบอกว่าแหวนมันอยู่ห่างจากชายฝั่ง
ประมาณช่วงแขนเอง ใกล้ชายฝั่งเลย ใก
มันตกอยู่ในซอกหินแต่พื้นใต้น้ำมันเป็นหินและเป็นทรายครับ
ก็ต้องค่อยงมหน่อยระวังไม่ให้ทรายในกลบแหวน
โชคดีว่าคือต่อให้บนผิวน้ำเนี่ยมีคลื่นนะ แต่ใต้น้ำอะน้ำด้านล่างเนี่ย อืม
มันนิ่งครับ คุณมาริสาเจ้าของแหวนบอกโอ้โหดีใจมากเลยนะ
แหวนคืนมาตอนแรกทำใจไว้แล้วก็เล่นทำตกในทะเลสาบ
ก็คงจะไม่ได้คืนแล้วล่ะเออเนี่ยเหมือนที่พี่เขาบอกเลย
เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรแต่ยังเชื่อนี่เขามีความเชื่อในกู้ภัยพัทธลุงครับ
เขาเชื่อว่าต้องหาเจอแน่ส่วนสาเหตุที่ทำแหวนตกลงไป
จากว่าหลังเลิกงานก็มานั่งเล่นที่หาดนี้ค่ะคุณมริสาบอกแหวนมันคับอะอ๋อ
แหวนมันคับแล้วมันรัดนิ้วก็พยายามจะถอดเก็บใส่กระเป๋า อ่า
แต่หลุดไงจังหวะนั้นหลุดกระเด็นตกลงไปในทะเลสาบเลย
แต่คุณมริสาบอกแกนี่รักแหวนวงนี้มาก
ซื้อมาจากน้ำพักน้ำแรงที่พยายามเก็บหอมรอมริบมา
เพื่อจะเป็นรางวัลให้ตัวเองหลังจากนี้นะ
คุณมาริสาเก็บดีนะครับ
คือถ้าทำตกตกพื้นพออย่าไปตกในทะเลสาบฮะ โอ้โห
แต่ว่าพี่กู้ภัยคนนี้ดูนะดูข้างภาพนี้แม่เสียดาย

เพราะอะไรรู้ไหมเห็น อะไรป่ะ ทำไมทำไมฮะ
นิ้วแก เห็นไหม หายปลายนิ้วชี้หายไปหน่อยนึงน่ะ
นี่แสดงว่าต้องผ่านประสบการณ์ เออ อ๋อ อ๋อ
แล้วแล้วคนนี้จำได้ไหมพัทธลุงที่มีผู้หญิงท้องแล้วขับรถไป
ไปฝ่าน้ำแล้วรถจม คนนี้ก็ไปช่วย นี่แหละ อ๋อ ไปกู้มา
โอ้โหเห็นนิ้วแกไหมนี่สงสัยไปโดนอะไรมาล่ะนี่
ประสบการณ์สูงจริง ฮะ ครับ